การตรวจสอบดวงชะตาพบกับหมอไก่พอพาทินี
สวัสดีครับหมอไก่ครับ
อยู่ห่างอย่างห่วงเช่นเคยนะคะ
วันนี้เราพูดถึงเรื่องของโชคลาภจัวหัวมาแล้วค่ะหมอไก่
ไม่ต้องเลยอยากจะถามหมอไก่ว่าเราจะดูถึงเรื่องของโชคลาภยังไงกันดีคะวันนี้
นะคะในวันนี้นะคะจะมีสามราศีผู้โชคดีนะคะมีโอกาสที่จะได้โชคลาภแบบจัดเต็มค่ะมามาที่ราศีแรกเลยนะคะราศีแรกค่ะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากตัวเรานั่นเองนะคะ ครับ
นั่นก็คือชาวราศีเมทุนนั่นเองค่ะ
ราศีเมทุน
หมอไก่ราศีนี้เข้ามาแรงแซงโค้งจริงนะ
ใช่เลยค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะเรียกได้ว่าดวงชะตาดีขึ้นมากเลยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะก็มีโอกาสได้แบบจัดเต็มค่ะเพราะว่าชาวราศีเมถุนนะคะมีโอกาสได้ลาภจากสองช่องทางค่ะ
ช่องทางแรกนะคะก็คือการทำงานนั่นเองค่ะก็คือเหมือนกับว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยถ้าสมมติว่าช่วงนี้คุณยิ่งขยันยิ่งทำก็ยิ่งได้มากนะคะก็คือหมายถึงว่าการงานของคุณเนี่ยมันจะทำให้คุณได้เงินเยอะนะคะ
แล้วโชคลาภอีกทางหนึ่งเขาเรียกว่าโชคลาภในทางอ้อม
โชคลาภในทางอ้อมหมายถึงอะไรนะคะก็คือหมายถึงว่าอาจจะได้เงินที่ไม่ได้ประจำนะคะเช่นอาจจะได้ได้ลาภลอยเหมือนกับว่าลงทุนแล้วอาจจะได้ผลกำไรที่ที่น่าพึงพอใจนะคะ
แต่ว่าบางคนเนี่ยชาวราศีเมทุนอย่างคุณชนะนี่ต้องเตือนไว้ก่อนเลยนะคะ

ถ้าสมมติว่าคุณฟังอย่างนี้แล้วโอ้โหอาจจะแบบดีใจอะตีปีกอะอยากจะรีบลงทุนเลยอยากจะรีบวิ่งเข้าไปที่แผงลอตเตอรี่แต่ว่าต้องขอเบรกไว้ก่อนค่ะเบรกแรงๆไว้เลยนะคะ
เพราะว่าดวงชะตาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้โชคลาภแต่น้อยนิดนัก
ได้นิดเดียวอีกเหรอ
โชคดีแต่ยังไงซะโชคดีก็ต้องใช้

เราไม่ใช่ทุกคนในราศีจะโชคดีไม่เชื่อเดี๋ยวรอดู ราศีต่อไปที่ดวงเขาเด่นเรื่องของโชคลาภล่ะคะหมอไก่ ใช่
ก็คือชาวราศีกันค่ะ

เรียกได้ว่าช่วงที่ผ่านมาต้องรีวิวชีวิตกันหน่อยเลยนะคะ
เพราะว่าชาวราศีกันเนี่ยเป็นราศีที่เจออะไรมาหนักหน่วงมาก

บางคนเจอปัญหาในเรื่องของความรักด้วยนะคะ
แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยดวงชะตาของชาวราศีกันเนี่ย
ก็เรียกได้ว่าดีขึ้นแบบเรื่อยนะคะ
เหมือนแสงสว่างเนี่ยจะเข้ามาส่องในชีวิตนะคะ
เหมือนกับวาสนามาแล้วในช่วงนี้นะคะ
ชาวราศีกันเนี่ยถือว่าดวงชะตาเนี่ยเริ่มดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยจะถามในเรื่องของโชคลาภ
ว่าในช่วงนี้ทั้งสิบสองราศี
มีราศีไหนที่มีโอกาสที่จะได้โชคลาภมากที่สุด

ใช่เลยค่ะสำหรับชาวราศีกันนะคะเรียกได้ว่า
ถ้าช่วงที่ผ่านมาเคยทำบุญมาเยอะ
สะสมแต้มบุญมาเยอะเนี่ยในช่วงนี้ไม่แน่นะคะ
ราชรสอาจจะมาเกยอยู่หน้าบ้านคุณก็ได้
ต้องสะสมแต้มบุญใช่ไหมคะหมอไก่

ก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราแบบมีแต้มบุญมากน้อยขนาดไหน
และอย่างที่บอกว่าไม่ใช่ทุกคนแต่โชคดีเหมือนกัน
จริงค่ะก็ต้องหมั่นทำบุญแหละ
เอาจริงคิดดีพูดดีทำดีก็ว่ากันไป
ส่วนอีกหนึ่งราศีที่มีเกณฑ์โดดเด่นเรื่องของโชคลาภก็คือ

เรียกได้ว่าดวงชะตาเนี่ยโอ้โหดีขึ้นเยอะมากเลยนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของพวกเงินเงินทองนะคะ
ช่วงที่ผ่านมาอาจจะอืดฝืดบ้างนะคะ
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาชาวราศีพิจิกษ์เนี่ย

อันดับบ๊วยเลยนะคะอันดับบ๊วยมาหลายเดือนด้วย
ก็คือหมายถึงว่าชีวิตค่อนข้างที่จะมีปัญหามาเยอะ

ใช่เลยค่ะหนักกว่าหนักกว่าพิจิกเยอะนะคะ

ที่จริงคือโอ้โหเจออะไรมาหลากหลายมากมาย
แต่ว่าตอนนี้ถือว่าดวงชะตาดีขึ้น

สอง สุดยอด

ดวงการเงินเขาเด่นยังไงบ้างคะ
ชาวราศีพิจิกษ์นะคะถ้าสมมติว่าช่วงที่ผ่านมา
มีปัญหาในเรื่องของพวกการเงินนะคะ
ในตอนนี้ปัญหาก็จะเริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ

นี่เอาล่ะดวงกำลังมาเนอะสำหรับราศีพิจิกนะคะ
ผ่านไปสามราศีที่ดวงเด่นเรื่องของจะมีโชคลาภ
แต่ราศีอื่นก็อยากมีค่ะหมอไก่ค่ะโชคลาภ
มีเคล็ดลับให้กับสายมูเตลูแบบเราไหมคะ?
อ่านะคะเรื่องแรกนะคะก็คือเรื่องของเลขมงคลค่ะ

เรื่องของเลขมงคลเนี่ยเชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะคะ
ก็จะดูในเรื่องของพวกเลขเบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมคะ
เลขที่บ้านเลขเลขทะเบียนรถใช่ค่ะนะคะ
ซึ่งในเรื่องของเลขถามว่ามีความสำคัญไหม
ก็บอกได้เลยนะคะว่ามีความสำคัญค่ะ
อย่างในวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำสามตัวเลขนะคะ
ที่เขาเรียกว่าเป็นคู่เลขที่เป็นเลขมงคลอย่างมากค่ะ

คู่แรกนะคะก็คือเลขหนึ่งสี่ค่ะหนึ่งสี่เนี่ย

คือหมายถึงว่าจะมีเงินเยอะจากน้ำพักน้ำแรง

ก็คือเราอาจจะสลับตำแหน่งกันก็ได้นะคะ
เป็นเก้าสองหรือสองเก้าก็ได้ ค่ะใช่เลยค่ะสองเก้าเนี่ยก็คือจะหมายถึง สลับตำแหน่งได้
เรื่องของการได้โชคได้ลาภแบบไม่คาดฝันเพราะว่าเลขเก้าเนี่ยหมายถึงเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองค่ะ อ่าเรื่องของตัวเลขก็ว่ากันไป ฮะ เอาอีกไหมหกสามอะคะหมอไก่หก สาม อ่าหกสามนะคะ ก็คือหมายหมายถึงว่าการเงินดีจะมีเงินทองไหลมาเทมา
ลอดเลยค่ะเรื่องของตัวเลขก็สำคัญนะคะแล้วมีเรื่องอะไรอีกคะหมอไก่คร่าว

ไม้สามอย่างก็ลองไปปรับใช้ดูก็แล้วกัน
สำหรับใครที่เป็นสายมูดิฉันว่าน่าจะเข้าใจเรื่องอะไรต่างแบบนี้ดีนะคะ
เอาล่ะต้องขอขอบคุณหมอไก่มากเลยนะครับ
หมอไก่พบกันอาทิตย์หน้าค่ะ
จริงเรื่องมูเตลูนี่มันไม่เข้าใครออกใคร
ใครที่สนใจว่าอยากจะเสริมดวงเรื่องของโชคลาภก็ลองดูแล้วกันในเรื่องของทั้งหมายเลขโทรศัพท์
ตัวเลขต่างที่เกี่ยวข้องกับเราเนาะ
เรื่องของสีสีมงคลบางคนนี่ยึดว่าสีมงคลใส่เสื้อสีมงคลออกจากบ้านตามวันก็มีเหมือนกัน

ใช่หรือแม้กระทั่งต้นไม้เดี๋ยวนี้เขาก็นิยมปลูกต้นไม้มงคลใช่ไหมคุณชนะ
ใช่แล้วล่ะครับต้นไม้มงคลก็มีให้เลือกสรรมากมายก็ไปลองเลือกที่มันเหมาะกับคุณผู้ชมดูเนาะ
ใช่แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ